ยังอยู่ที่รถกระบะแต่คราวนี้ขึ้นเหนือไปที่แม่ริมเชียงใหม่นะคะ
กระบะมอเตอร์ไซค์ชนกันโอ้โหคนละทิศคนละทางเลย
มอเตอร์ไซค์เนี่ยไฟไหม้คนขี่เสียชีวิต
กระบะพุ่งเข้าบ้านคนไปเลยค่ะครับ
นี่ดูจังหวะนี้เนี่ยเห็นไหมคะ โอ้เนี่ย
ปาดเข้ามาที่บ้านคนเลยอะ
กล้องวงจรปิดของบ้านที่ตั้งอยู่ริมถนนโชตนานะคะ
เข้าเมืองบ้านป่าแงะค่ะเห็นภาพกระบะเสียหลักชนรั้ว
แล้วทะลุเข้าไปในบ้านจนพังยับเพราะดีที่เจ้าของบ้านไม่มีใครได้รับอันตราย
เพราะว่ารถเนี่ยพุ่งเลยตัวบ้านไปไม่กี่เมตรนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เลยเจ็ดโมงแต่พอเนี่ยค่ะ
สภาพเข้าไปดูแล้วก็พังยับเยินกันหมดเลยนะคะ
ก่อนหน้าที่จะมาพุ่งชนบ้านหลังนี้เนี่ยกระบะคันนี้สีบรอนเทาทะเบียนยทเจ็ดศูนย์แปดสี่เชียงใหม่
เป็นโตโยต้าเนี่ยไปชนกับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าแกรนฟิลาโนสีฟ้า
หนึ่งกจหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งเชียงใหม่จนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหดูสภาพสิคะ
ไหม้เกรียมล้อเลอะหลุดหมดเลยนะคะ
คนขี่คือนายอุเทนดวงคำแปง
เป็นเจ้าของร้านโกดังเตี๋ยวอายุสี่สิบห้าปี
กระเด็นออกจากรถเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
แล้วยังมีมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายไก่ทอดถูกเฉียวอีกคันนึง
แต่เคราะห์ดีเจ้าของกระโดดหลบทันนะคะ
คนขับกระบะบอกก็ขับมาจากอำเภอแม่แตง
กับแม่และหลานชายจะไปทำธุระในตัวเมือง
พอดีหลับในค่ะแล้วก็วูบ
รถก็เลยเสียหลักจนเนี่ยมีคนตายมีคนเจ็บนะคะ